ประมวลกันหน่อยหลังจากที่ผ่านพ้นเมื่อวานกัน

ลมหายเงียบไปก็เยอะเฮดังก็มี
ใช่คนที่เขาเฮกันลั่นบ้านเลย
ไปดูเศรษฐีหน้าใหม่กันหน่อยคนที่ถูกรางวัลที่๑

คนแรกพาไปดูกับคนคนนี้ครับโอ้โหไม่น่าเชื่อ

เศรษฐีคนใหม่คนแรกนะคะอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนั่นเอง
ใช่แล้วครับอยู่ที่ตำบลสะคูอำเภอสุวรรณภูมิ
เป็นผู้โชคดีนะครับชื่อคุณลุงจงรักทิพย์โชธอายุหกสิบเอ็ดปี
นี่คืออาชีพของเขาอาชีพเป็นคนฉายหนังเร่
ก็คือหนังกลางแปลง โอ้โหจงรักฟิล์ม
นั่นแหละครับคือถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วไปหาคุณตำรวจแล้วใช่ไหม
เสร็จปั๊บก็มาทำอาชีพของตัวเองเหมือนเดิมคือมาฉายหนังเร่แบบนี้
หนังกลางแปลงแบบนี้ต่อค่ะเพราะว่าแกว่าแกบอกว่าแกรักอาชีพนี้
ต่อให้ถูกแล้วถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วเป็นมหาเศรษฐี
มีงงมีเงินแต่ก็ยังไม่ทิ้งอาชีพที่ตนเองรัก
แล้วเขาบอกอีกนะครับว่าพอคุณลุงถูกรางวัลแบบนี้นะเอาล่ะ
ในเมื่อเรารักการฉายหนังเดี๋ยวจะเพิ่มเป็นหนังสามมิติใส่เอฟเฟค
มีที่นั่งให้ดีมีอะไรที่มันอลังการเลิศหรูไปเลย

จริงคุณลุงก็ยังคงยึดอาชีพนี้อยู่ถึงแม้ว่าจะตอนนี้เป็น เศรษฐีไปแล้วหลอก คุณ
ก็เขาวางแผนไงน้องใบตองว่าพอได้โชคแบบนี้แล้วแน่นอนก็ต้องเก็บเงินเอาไว้
เพื่อเป็นทุนการศึกษาให้กับลูกหลานแล้วก็เอาไปใช้จ่ายในครอบครัว
แต่อาชีพเรื่องของการฉายหนังกางแปลงจะทำต่อไป
แล้วเขาบอกอีกนะว่าคุณลุงเนี่ยที่ถูกครั้งนี้มีเหตุผล
ก็คือไปตามเลขอะไรรู้ไหมอะไรเลขท้ายทะเบียนรถยนต์

ทะเบียนรถของคุณลุงเขา ตามทะเบียนรถตัวเองมา

คนดวงเฮงอีกหนึ่งคนนะคะเป็นนักวิชาการศึกษา
ถูกรางวัลที่หนึ่งเหมือนกันถูกไปเลยเหนาะสี่ใบ
สี่ใบ เป็นเศรษฐีหน้าใหม่ไปเลยรับไปเลยนะคะยี่สิบสี่ล้านค่ะ
นี่คือโฉมหน้าของเศรษฐีนะคะคุณบัณฑิตอินทสิงห์อยู่ที่ตำบลนาสนุนนะคะ
อำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์มาพร้อมกับคุณสมพรอินบุญเชิดภรรยา
และลูกชายวัยหกขวบเข้ามาแสดงแจ้งความลงบันทึกประจำวันที่สถานีตำรวจ
เมืองภูทรนครราชศรีมาหลังจากที่เป็นผู้โชคดีดวงเฮงถูกลอตเตอรี่
รางวัลที่หนึ่งสี่ใบแบบนี้ครับคุณบัณฑิตก็เล่าให้ฟังนะคะบอกว่าตัวเองเนี่ย
รับประทานอาหารกับเพื่อนร่วมงานอยู่อยู่กับเพื่อนเนี่ยสังสรรค์กันอยู่เนี่ยนะคะ
แล้วก็จะมีแม่ค้าขายลอตเตอรี่เนี่ยเดินเข้ามาขายในร้านคุณนึกออกไหม
คุณชนะคุณเป็นบ่อย แม่ค้าก็เดินมานะคะแล้วตัวเองก็เลยเลือกซื้อเลขนี้ ใช่
เนื่องจากคล้ายกับคุณลุงเมื่อสักครู่นี้เลย เป็นเลขที่ตรงกับทะเบียนรถ ยังไง อ๋อ
ที่ตัวเองใช้อยู่ก็คือลงท้ายด้วยหนึ่ง สาม สี่ เห็นไหม
ก็เลยซื้อหมายเลขนี้มาเก้าหกเจ็ดหนึ่งสามสี่เนี่ยค่ะครับ
ถึงตัวเลขเขาจะมีการสลับที่กันบ้างระหว่างทะเบียนรถกับจริงแล้วเนี่ยรางวัลที่หนึ่งที่ถูกเนี่ยนะ
แต่ว่าคนมันจะถูกก็ช่วยไม่ได้
เพราะว่าทะเบียนรถของเขาเนี่ยเป็นบ่อใบไม้ยอยักษ์สี่
เจ็ด เออกลับกัน อ๋อเหรอ

นั่นน่ะสิพอตรวจแล้วก็พบว่าตัวเองถูกรางวัลที่หนึ่ง

ถือว่ารถที่ใช้อยู่มาให้โชคนะ
หลังจากนี้ก็จะเก็บเงินไว้เป็นทุนนะคะ
แล้วก็ไม่ได้คิดจะลาออกจากงาน
ก็คือยังคงใช้ชีวิตเหมือนเดิมตามปกติทั่วไป
ไม่ได้คิดว่าเราเป็นเศรษฐีเราก็ออกมานอนสบายไปเลยดีกว่า
มีเงินมีทองใช้แล้วอันนี้ไม่ได้
แต่ว่าคนที่เขารวยเขาเป็นเศรษฐีเนี่ย

ก็คือเอาเงินไปต่อเงินต่อเงินถูกไหม
ขยันเนี่ยนะยังไงก็ไม่มีทางจนอยู่แล้ว
แต่เห็นพี่เขาถูกรางวัลเนี่ยนะ ปรบมือไปด้วย
ตาก็ร้อนไปด้วย อิจฉา
มาคือคุณผู้ชมก็หลายท่านเนาะที่ส่งมาบอกเราในวันนี้นะคะ
ว่าไม่ถูกเหมือนกันไม่เป็นไรคุณผู้ชมค่ะ
เราก็อยู่กับความหวังเล็กน้อยของเราอย่างมีความสุขนะ
อย่าทำให้ตัวเองต้องถึงกับว่าทุกข์ใจแสนสาหัสกันไปนะคะ

เราก็ร่วมแสดงความยินดีกับเศรษฐีหน้าใหม่ไปด้วยนะจ๊ะ